มาดูเรื่องของการจอดรถและไปเกี่ยวเนื่องกับลิง

เขาบอกว่าอย่าไปจอดรถที่ที่มีลิงอยู่เยอะ
เพราะเจ้าลิงมือเขาซุกสน
นอกจากจะไปนั่งอยู่บนรถเราแล้วเนี่ยนะคะ
มือเขาอาจจะซุกซนงัดแงะแกะเกาอะไรออกขึ้นมา
จนทำให้รถได้รับความเสียหาย
ถูกแจ้งเข้ามาบอกว่าเกิดขึ้นที่ลบบุรีเมืองลิงจ้ะ ลิงรุมลิงรุมแต่ไม่ได้รุมคนนะรุมรถ ถูกลิงรุม

เป็นยางอะไรสักอย่างยางขอบประตู

ไฟแงะไฟลูกจะเอาไปทำอะไรไปขายไหม?

รถคันนี้จอดอยู่ริมถนนราชมนูในอำเภอเมืองลบบุรี
ใกล้กับสารพระการและพระปรางสามยอด

นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนแล้วนะคะ
ยังเป็นแหล่งที่อยู่ของลิง
เป็นสถานที่ชื่อดังของลบบุรีนี่แหละ
และทีนี้ก็มีลิงเป็นสิบสิบตัว
ปีนกระโดดเล่นอยู่บนรถ

ส่วนประกอบของรถต่างออกมาเท่าที่เขาจะดึงได้
เขาก็ชวนกันคุยเธอนี่มันชิ้นส่วนอะไรนะ
มันมี อะไรขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวลองแงะดูไหมมันจะออกไหม
เราก็อยากจะรู้นะนวัตกรรมของพวกมนุษย์มันเนี่ย
สรุปแล้วสิ่งที่เขาได้ไปมียางคิ้วขอบกระจก
ยางหลังคายางขอบไฟหน้า
หลุดออกมาเป็นชิ้นแล้วก็นั่งกัดเล่นนี่แหละนะคะ
ทีนี้พอมีคนถ่ายคลิปแล้วก็เดินไปใกล้ๆเนี่ยเขายังพยายามจะปัดมือถือที่ถ่ายคลิป
ด้วยนะ เมื่อสักครู่เนี่ย เออใช่ บอกมาถ่ายทำไม

เคียงกับสารพระการได้รับการบอกเล่าบอกว่าปกติแล้ว

แต่ทีนี้รถหรูคันนี้ที่จอดอยู่ที่ถูกลิงรื้อในคลิปนี้นะครับ

ถ้าใครอยากให้เจ้าหน้าที่ดูแลต้องเข้าไปจอดในลานนะคะ

อย่านำรถไปจอดในสถานที่ที่เขาห้ามจอด
ต้องเอาไปจอดในบริเวณลานจอดรถของสารพระการเขานะคะ
เมื่อกี้ก็บอกพี่ถ่ายลงโซเชียลเหรอ

พี่ นะฮะ พี่ลบเลยนะ
ก็ต้องไปจอดไว้ในที่ที่เจ้าหน้าที่จัดไว้นะ
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแบบนี้อีกนะครับ